เอาล่ะคุณผู้ชมจากเรื่องสัตว์น้อยน่ารักมาดูเรื่องราวของพ่อแม่ลูกกันหน่อย
บ้านไหนที่มีลูกเล็กเนี่ยนะคะคงเข้าอกเข้าใจกันดีแหละว่าต้องทุ่มเทเวลาให้กับลูก
โดยเฉพาะลูกเล็กที่ต้องกล่อมนอนเนี่ยโอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณกว่าลูกจะหลับ
แต่บ้านนี้เขามีวิธีกล่อมลูกอย่างไรไปดูกันค่ะ

คุณชีสาครับมันคืออะไรครับเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าวิธีการกล่อมลูกนอนเนี่ยหลายบ้านจะใช้วิธีตบก้นลูก

ตบเบาให้ลูกรู้สึกว่าหลับสบายอบอุ่นมีคุณแม่อยู่ด้วยตลอดเวลามันเพลินนะคุณเคยโดนหรือเปล่า
ตอนเด็กแม่คุณตบก้นนอนหรือเปล่าคะ?

ทีนี้บ้านนี้เขาเอาปลาค่ะ

จริงเป็นของเล่นเอามาเสียบไว้ที่กางเกงลูกแล้วก็ให้หางปลาเนี่ยตบตบไปที่ก้นหรือแพมเพิร์ตเนี่ยให้ความรู้สึกเดียวกันเหมือนแม่กำลังตบก้นลูกอะไรอย่างไรอย่างนั้นลูกก็หลับสบายเห็นไหม
ดูท่าลูกก่อนรู้สึกจะเพลิดเพลินมีความสุขเออเห็นไหมเก๋ทีเดียวอันนี้ก็เป็นการประยุกต์
ที่มีในบ้านนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในกรณีที่คุณแม่ไม่มีไม่ว่างอาจจะต้องไปซักผ้า

ช่วยดูแลน้องกันไปแต่ก็เชื่อว่าหลายบ้านก็คงมีเคล็ดลับต่างกันไป
แหละตามความสะดวกนะคะ ถ้าทานหมดนี่
ตื่นเลยนะ ต้องเปลี่ยนสะดุดสะดุดอารมณ์ อาจจะสะดุดอารมณ์เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรมา